พอไปถึงบ้านเนี่ยก็เห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจมีเจ้าหน้าที่มูลที่อยู่หน้าบ้านตอนนั้นใจคอไม่ดีแล้ว
คือเจ้าเบ้เนี่ยเสียชีวิตแล้วนะฮะสภาพก็คือตัวคือเหมือนกับเขาตกใจสุดขี
อยู่ก็ร้อง พ่อเราก็ ชื่นใจ ช็อกตายไปเลย
คุณแม่ของยาเนี่ยเขาก็เข้ามาที่วัด
เขาบอกเขาเชื่อแล้วว่ายินมันมีอยู่จริงอืม
หลวงพ่อก็ถามว่าไปเจอยังไงเขาบอกว่า
ไปเจอผู้ชายแก่ใส่ใส่ชุดโบราณอืม
เอาไม้เท้าชี้หน้ามึงลบหลู่กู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
แจ๊ควัชลพลฝึกใจดีเหมือนเช่นเคยครับและแน่นอนนะครับ
ทุกค่ำคืนของวันศุกร์สี่ทุ่มตรงเรามีนัดในการมาล้อมวงฟังประสบการณ์
ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญจากเหล่าบรรดานนักเล่าเรื่องผี
ทางโซเชียลกันครับและแน่นอนครับในเดือนพฤศจิกายน
เรามีธีมที่จะมาพูดคุยกันนั่นก็คือธีมที่เราเรียกกันว่า
เป็นการลองของลองดีครับและสัปดาห์นี้แขกรับเชิญของเรา
จะเป็นใครนั้นไปติดตามรับชมพร้อมกันเลยครับ

นั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อยครับยินดีต้อนรับคุณมังกรครับ
สวัสดีครับคุณมังกรครับ ต้องบอกว่านี่เราได้มีโอกาสเห็นหน้าค่าตากัน
เป็นครั้งแรก ปกติเนี่ยเราจะพูดคุยกันผ่านทางโทรศัพท์ นะครับ ใช่ครับใช่ฮะ
แล้วก็ธีมที่คุณมังกรมาพูดคุยกับพวกเราเป็นเรื่องของธีมลองของลองดี
เพราะฉะนั้นเหตุการณ์ที่จะมานั่งคุยกันในวันนี้เป็นเรื่องที่บอกว่าเป็นเรื่องของวัยธโมนหลอน
เป็นประสบการณ์ตรง เป็นยังไงฮะคุณมังกรเรื่องนี้ ใช่ครับ
ก็เรื่องนี้นับย้อนไปเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้วนะฮะเหตุการณ์เนี้ยเกิดขึ้นที่ภาคใต้
เพราะว่าผมเนี่ยเกิดแล้วก็โตที่ ภาคใต้นะครับ ตอนนั้นผมอายุประมาณสิบ สิบ เอ่อ ประมาณสิบขวบนะ
แล้วก็จะมีเพื่อนรุ่นเราในที่อยู่ในวัยเดียวกันเนี่ยมีทั้งหมดห้าคน
มีเจ้าเป้ เจ้าบอลแล้วก็นีกายานะฮะ ก็บ้านก็จะอยู่ระแวกใกล้เคียงกันที่นั่นนะฮะ
แล้วก็วันนั้นมันเป็นเช้าวันเสาร์ซึ่งมันหยุดเรียนหยุดเสาร์อาทิตย์อยู่แล้ว
ก็มีเจ้าเป้กับเจ้าบอลเนี่ยเดินมาเดินมาหาผม
แล้วก็มาคุยมาเล่นกันแล้วมันมีคนเปิดประเด็นก็คือเจ้าเป้บอกว่า
เฮ้ยมังกรมึงกลัวผีเปล่าวะถามผมในใจผมกลัวมาก
ผมก็บอกไปไม่กลัวมีอะไรเขาบอกว่าดีเลย
แถวนี้มันมีบ้านล้างกูว่าจะชวนมึงไปดู
ผมก็มานั่งนึกคือด้วยความที่ว่าเราก็เติบโตอยู่ที่นั่น
ไม่เคยเห็นบ้านล้างในระแวกแถวนั้นเลย
ผมบอกมันไม่มีหรอกเป้มึงมั่วแล้วไม่มีหรอก
เจ้าบอลกับเจ้าเป้บอกเฮ้ยมีมีกูไปดูมาแล้วมี
ผมบอกเออมีแล้วยังไงเขาเลยชวนว่าเฮ้ยกูว่าจะชวนมึงไปดูบ้านล้างเนี่ย
สวยบ้านบ้านโบราณสวย ผมก็บอกไม่ไปหรอกไม่ว่าง
มันก็ทักมามึงกลัวผีอะสิ ใช่ อ่าไม่ได้เลยนะ ปรี๊ดเลยนะ
ปี๊ดเลยขึ้นเลยตอนนั้น คราวนี้ทางยาก็ดีเขาเห็นพวกผมคุยกัน
เขาก็เข้ามาถามว่ามีอะไรกันครับ ผมบอก เป้กับไอบอลนั้นมันจะชวนไปดูบ้านบ้านล้าง
เขาบอกที่ไหนเขาก็อยากไปด้วย
ก็สุดท้ายแล้วก็เราก็ไปด้วยกันห้าคนนะฮะ
ก็เส้นทางที่เดินทางไปเนี่ยมันเป็นเส้นทางที่ผมไม่คุ้น
ผมไม่ค่อยไปตรงเส้นบริเวณนั้นนะฮะ
มันเป็นเหมือนอีกเส้นหนึ่งในหมู่บ้าน

ด้วยอุปลักษณ์นิสัยของเป้เนี่ยคือเป็นคนค่อนข้างดื้อสน
เอกลักษณ์ของเขาคือเขาจะชอบใส่กางเกงขาสั้น
กางเกงนักเรียนก็กางเกงบอลแต่ไม่ชอบใส่เสื้อ
หนังกะติ๊กเหน็บเอว ก็เป็นหัวหน้าหัวหน้าแก๊งเลย

พอไปถึงสถานที่ผมมองเข้าไปก่อน
ก่อนที่จะถึงข้างในตัวบ้านนะครับ
บ้านเนี่ยน่ากลัวมากผมขนลุกเลย
มันเป็นบ้านลักษณะเป็นบ้านสมัยราชการที่ห้า

แล้วก็สีออกครีมหลังคาแดง

เฮ้ย หลังใหญ่ขนาดนี้มันบ้านล้างจริงเหรอวะอะไร
เขาบอกบ้านล้างจริง ไม่มีคนอยู่ผมบอกมันจะไม่มีคนอยู่ได้ไงมันต้องมีคนอยู่ดิหลังใหญ่ขนาดเนี้ย แล้วตอนนั้นไปถึงอะไฟเฟยในบ้านเปิดอยู่ไหม เปิดปกติตอนนั้นน่าจะช่วงประมาณ

ไม่เหมือนบ้านล้างปกติที่ที่เราเคยเห็นในหนังเนี่ย
เป้ก็พาเดินรอบเลยเดินรอบบ้าน
เข้าไปเนี่ยด้านหน้าบ้านเนี่ยก็คือดูไม่เก่ามากนะฮะ
แต่พอไปหลังบ้านเนี่ยหลังบ้านนี้จะดูเก่าเลย
จะมีต้นมะขามต้นใหญ่มาก
แล้วก็จะมีฐานที่นั่งที่เป็นวงกลมรอบต้นมะขามนะครับ
มองเข้าไปโอ้ต้นมันต้นใหญ่จริงนะฮะ
เหตุผลที่ผมจะขึ้นไปที่แรกเนี่ยผมไปนั่งจนตรงต้นมะขามต้นนั้น
แล้วมองขึ้นไปบนหลังคาเนี่ยผมเห็นเป็นตัวตุ๊กตุ๋น
เรียกตุ๊กตุ๋นยางนะฮะที่เด็กเขาจะเอาไว้เล่นกัน

นั่นคือจุดเริ่มต้นคือไอ้สิ่งที่เข้าไปในบ้านอะ
โอเคจะมาดูผีมาสำรวจบ้านร้างอะ

อยู่บนหลังคา ใช่มันเยอะมากนะครับพี่แจ๊ค

ใช่คือที่นู่นมันจะมีวัฒนธรรมแปลกคือ

เล่นเป็นตัวตุ๊กตุ๋นลูกแก้ว

คือเครื่องบนหลังคากับเอาฝังดิน
บางคนก็เอาไว้ในน้ำใส่ถัง

เจ้าเป้ก็พาปีนขึ้นไปด้านหลัง ผมก็มองหน้าเจ้าบอลเฮ้ย ปีนเลยมึงปีนเลยปีนเลยผมก็เอาปีนก็ปีนก็ปีนเข้าไป เจ้าเป้ก็พาเดินรอบบ้านเพื่อที่จะหาทาง
ผมบอกเฮ้ยมันจะไม่มีคนอยู่แน่วะเป้บอก

พอเข้าไปมันจะเป็นโซนรู้สึกจะเป็นเหมือนครัว

งัดไม้เพื่อที่เพื่อที่จะเข้าไปในบ้าน

มึงจะเป็นขโมยหรือเปล่ามึงจะเป็นโจรหรือเปล่า
เขาบอกมึงเชื่อกูเข้าได้
ผมก็ลังเลใจก็มองหน้ายายคนนี้
ยากับลีก็พยักหน้าผม

งัดไม้เข้าไปก็เข้าไปในบ้านก็คือ
มันก็ไม่มืดมากนะมันก็มีแสงที่เข้ามา
ก็คือมันเป็นครัวเป็นด้านหลังครัว
พวกเราก็ค่อยทยอยเข้าไปจนครบ

มันก็จะเจอกับโถงโถงทางเข้า

ก็ไม่กลางมากครับออกชิดริมนิดนึง
จะเป็นโถงบันไดแล้วก็มันจะวนออกซ้ายกับขวา
ตอนนั้นสภาพในบ้านที่คุณมังกรเห็น
เครื่องใช้ข้าวของเครื่องใช้เฟอร์นิเจอร์เฟอร์นิเจอร์
อยู่ฮะแต่ว่ามันฝุ่นมันเกาะเต็มเลยอ่า
จุดก็มีผ้าคุมบางจุดก็ไม่มีผ้าคุม

แต่ผมอะตอนนี้ไม่ได้กลัวเรื่องคนละ ครับ
คิดว่ามีผีแน่
ตอนคิดว่าเจอผีแน่ถ้ามาขนาดนี้
ก็พากันเดินขึ้นไปบนตรงบันได

ก็ระหว่างที่เดินขึ้นบันไดนะครับ
ผมก็ทักเจ้าเปี้ยว่าเฮ้ยจะขึ้นไปจริงเหรอ
บอกขึ้นมาเลยไม่มีใครหรอก

ผมก็มองไปก็วิ่งเอ้ยวิ่งกันออกมา

แต่เจ้าเป้ยืนแล้วก็มองอยู่ตรงบันได
แล้วก็มองแล้วก็ค่อยก้าวขาลงมา อืม
ผมก็ไอ้เป้งมาดิมาดิคนคนอยู่มีคนอยู่มา

คือเขามองแบบสงสัยว่าใครวะใครเปิดประตูออกมา
ตอนนั้นประตูที่มันดังคือชั้นล่างอยู่ชั้นบนนะ

ห้องมันจะมีทั้งหมดเจ็ดห้องนะฮะ

ปึ้งลงมาผมก็พากันวิ่งกันลงมาแล้ว
ทั้งสี่คนอันนี้ถึงตรงครัวแล้วกำลังจะปีนออก
เป้ก็เดินแล้วก็มองมองมอง
แล้วก็พอมาถึงครัวพวกมันบอกไม่เห็นมีใครเลย อืม
มีแค่ประตูเปิดมาลมพัด
เขาบอกลมพัดมั้งไม่มีอะไรหรอก
ผมบอกมีคนมึงเชื่อกูมีคน

พอตอนที่เราเจรจาที่คุยกันอยู่นะฮะ
ก็ใช้เวลาผมว่าค่อนข้างนานอยู่
เพราะว่ากำลังทำใจว่าจะขึ้นไปอีกจริงเหรออะไรอย่างนี้
แล้วเป้ก็ยืนยันว่าขึ้นมาเลยมีกูอยู่ทั้งคนกลัวอะไร
หนังกะติ๊กกูก็มีมานี่กูยิงเลย
ผมบอกก็พากันดึงมือขึ้นไป

พี่แจ๊คประตูที่เปิดมันปิด
ทางเจ้าเป้ก็เดินไปปุ๊บ
กระชากประตูถึงห้องกระชากกระชาก

เป้บอกว่ามันมีคนอยู่แน่เลย

ห้องหนึ่งเปิดไม่ได้ห้องสองเปิดไม่ได้

พอเจอห้องสุดท้ายห้องห้องที่เจ็ด

ซึ่งพื้นที่ห้องที่เจ็ดเนี่ย
มันเป็นเหมือนลักษณะเหมือนห้องเก็บของ

มีโต๊ะเก่ามีเก้าอี้เก่าที่ไม่ได้ใช้

เป้ก็บอกเออเดี๋ยวกูพาเดี๋ยวกูพาเข้าไปดู

มองดูแล้วบอกมองหาทางขึ้น
ผมบอกเฮ้ยมันจะมีทางขึ้นได้ไง
เออว่ามันต้องมีทางขึ้น

ทางเจ้าเป้เนี่ยก็เอาโต๊ะเอาอะไรมาวาง

ก็เอามาวางวางสามชั้น
วางกับเตียงแล้วก็วางโต๊ะแล้วก็เก้าอี้วางอีกทีหนึ่ง

ช่องข้างบนมันเป็นเหมือนกับเป็นฝ้าไม้

แล้วก็มันจะมีเหมือนเก็บของบางส่วน

ไม่มีอะไรมีเจ้าของขึ้นมาเลย
ผมก็ทยอยทยอยปีนทีละคนทีละคน

เฮ้ยแล้วมึงจะทำยังไงต่อ

ระหว่างที่เดินเดินนะฮะ
ตอนนั้นเรายังคิดเรื่องตัวตุ๊กตุ๋น

ทางเจ้าเปรี้ยวพาเดินวนเลย เดินเดิน
เดินพอใกล้ถึงห้อง

เสียงเหมือนของตก ตึ้ง ผมก็ตกใจก็กอดกันเลย สี่คน
เป้เนี่ยมันเป็นคนที่ค่อนข้าง จิตใจจิตใจหนักแน่นมากเขาเป็นคนที่ไม่กลัวอะไรเลยนะฮะ เขาก็มอง ซึ่งมันเป็นเหมือน มันเขาเรียกอะไรมันเหมือนบันไดลิงฮะ ที่ที่ตกลงมา ผมก็มองเข้าไป ครับครับ

แล้วคราวนี้ ผมก็จับมือเจ้าเฟ่เฮ้ย กลับเถอะกลับเถอะ
คือตอนนั้นคือผมไม่ไหวแล้ว กลับเถอะเป้กูว่ามันไม่มันไม่โอเคแล้ว ครับ
บอกมึงกลัวอะไร เขาก็เดินไปเลยเดินเดินลงช่องบันไดไป
คราวนี้ทางเจ้าเป้เองเขาก็พยายามเรียกเพื่อนเรียกเพื่อนให้ลงมา
ผมก็คือสั่นหัวบอกมึงอย่าลงเลยมึงอย่าไปเลย
บอกเฮ้ยกูไม่กล้าลงไปหรอกไอ้เป้ก็หัวเราะเลยพวกมึงอะ กระจอก
ก็เดินไปค้นห้องเปิดลิ้นชักเปิดนั่นเปิดเนี่ยฮะ
ผมก็เป้เฮ้ยมึงอย่าทำเลยขึ้นมาเถอะ
พอเขาไปเปิดมันจะมีลิ้นชักตัวล่างอยู่ตัวหนึ่งเขาไปเจอเป็นกล่อง
ผมบอกมึงวางเถอะมึงอย่าเอามาเลย เป้บอกเอ้ย มึงอย่าพูดมาก
เขาเปิดกล่องขึ้นมามันเป็นไป ใช่ไปในหัวเป็นไม้ อ่าไป
ตรงปลายมันเป็นเหมือนสีทอง เหมือนกับคนแบบท่านขุนสมัย
ก่อนไม้ยาสูบอะไรพวกนี้นะ ใช่ครับพอได้มาปุ๊บ
เขาก็เอาเหน็บกางเกงเขาเลย แล้วก็เดินขึ้นมาบอกเฮ้ยไป
กูได้ของดีแล้วครับบอกเฮ้ยมึงเอาไปคืนเถอะมึงอย่าเอาไปเลย
ทุกคนก็บอกเฮ้ยเป้มึงอย่าเอาไปเลย บอกเออเออเออเรื่องกู
ไม่มีปัญหาหรอกก็ระหว่างที่เจ้าเป้ปีนขึ้นมาก็ลองคุยกับผม
ไอ้ตัวไอ้บันไดไม้อะมันปิดขึ้นอุ้ยพวกผมก็สงสัยแล้วว่าเฮ้ย
มันปิดได้ยังไงอะมันไม่มีใครไปกดไม่มีใครทำอะไรเลย
พวกผมก็พากันเดินเลยคือเดินออกห่างจากเจ้าเป้เลย
เจ้าเป้ก็ยืนยังยืนอยู่ตรงบันไดนั้นเขาก็เท้ากระทืบกระทืบกระทืบลง
เพื่อที่ให้มันเปิดแต่ไม่เปิด ผมบอกเฮ้ยเป้กลับเถอะ
ไม่ไหวแล้วเนี่ยกูกลัวตอนนี้กูกลัวมากเลยกูบอกมึงเลยกูกลัวผี อ่า
ตอนนี้คนกูไม่กลัวแล้วเขาบอกไหนมึงบอกมึงไม่กลัวผีไงเออ
กูกลัวผีมากกูกลัวมากเลย มึงกลับเถอะก็พากันกลับ ครับ
ก็ตอนกลับออกมาก็มันก็ออกช่วงประมาณจะเย็นแล้ว
นี้ทุกคนก็ด้วยความที่ตกใจ คนที่ไม่ตกใจมีคนเดียวคือเจ้าเป้ อืม
ไม่ตกใจไม่อะไรเลยกลับมาปุ๊บเขาก็ถือกล่องถือของ
ทุกคนก็พยายามทักว่าเฮ้ยเป้เอาไปคืนเถอะอย่าเอาไปเลย
บอก กลัวไร้สาระ เขาก็กลับบ้านพวกผมก็กลับบ้านกัน
พอวันรุ่งขึ้นเช้าวันอาทิตย์ พวกผมก็นั่งเล่นกันปกติ
แต่เจ้าเป้ไม่ได้มาด้วยไม่ได้มาเล่นด้วยกัน คือคิดว่าเอ๊ะ
เป้ไปไหนวะ พอตกเย็นๆมานิดนึงเห็นเจ้าเป้สะพายของมา
อืมมีขนมมีของเล่นเยอะเลยมาปุ๊บก็มาวางแหมะข้างหน้าของผมเนี่ย
ครับ แล้วก็ทักว่าเฮ้ยกินป่ะขนมเล่นว่าของเล่น ก็นั่งคุยกัน
เฮ้ยไปเอาของเล่นจากไหนวะอะไรอย่างเงี้ย บอกเออน่า ผู้ใหญ่ใจดีให้มา
อะไรอย่างเงี้ยผมบอกก็นั่งเล่นกันนั่งอะไรกัน พอถึงเวลาที่ทุกคนต้องกลับบ้าน
ก็กลับกันหมดของเล่นทางเจ้าเป้แล้วก็เอากลับหมด พอเช้าวันจันทร์พวกผมก็มาเรียน
ปกติทุกคนอยู่ห้องเดียวกันหมดนะฮะ ไม่เห็นเจ้าเป้มามามาเรียน วันจันทร์ ครับ
พอมาวันอังคาร ทุกคนก็ไม่เห็นเจ้าเป้มาเรียนอีกก็เลยมองว่าเฮ้ยเป้เป็นไรเปล่า

พอเข้าวันพุธ ในระหว่างที่ทุกคนคุยกันแล้วว่าเดี๋ยวเราเลิกเรียนเนี่ยเดี๋ยวไปหาเจ้าเป้กัน

ก็พอมาถึงบ้านปุ๊บวางกระเป๋ากำลังจะออกจากบ้านปุ๊บแม่เจ้าเป้มา อืม

มังกรมังกรผมก็ออกไป
เขาก็ถามว่าไปทำอะไรมากับเจ้าเป้

ตอนนี้เจ้าเป้มันพูดไม่รู้เรื่องเลย
มันเอาแต่พูดพูดว่ากลัวแล้วกลัวแล้ว

คือตอนไปถึงบ้านเจ้าเป้เนี่ยคือ

พ่อแม่ค่อนข้างรักแล้วก็ตามใจมาก

เขาก็เข้ามากอดพวกผม
พวกผมบอกเฮ้ยมึงมึงเป็นอะไรมึงเป็นอะไร

พวกผมคนนี้พอเห็นเจ้าเป้เป็นสภาพนี้ก็

ก็เลยสารภาพบอกทาง

มันเกิดเหตุการณ์หนึ่ง สอง สาม สี่ขึ้น

แล้วของเอาไปไว้ไหน

กลัวแล้ว ไม่เอาแล้ว

เขาก็เลยไปติดต่อหมอผี
เพื่อที่จะมาเอามาดูว่า

ทางหมอผีเนี่ยมาเขาก็มานั่งจะมาถาม
แล้วก็ ดูเจ้าเป้เขาบอกว่า
ตอนนี้เด็กพวกนี้ซวยแน่
เพราะว่าบ้านที่เข้าไปเอา

เพราะว่าเด็กคนนี้มันดื้อมาก
ยังไงเนี่ยห้าคนนี้เขาจะเอาไปให้ได้

กูจะให้มันเล่นอยู่ที่นั่นตลอดชีวิตเลย

ก็คือไม่อยากไม่อยากให้เอาลูกชายไป

มีแค่พ่อแม่เจ้าเป้ที่รู้

สุดท้ายก็ผมก็เลยบอกเพื่อน

เพราะว่าเราแก้ปัญหาเรื่องนี้ไม่ได้แล้ว
ผมก็เลยไปบอกบอกแม่

คุณแม่ผมเขาเป็นคนที่ค่อนข้างแบบ

พอผมบอกปุ๊บเนี่ยโอ้โหผมหนักเลย
โดนหนักมาก แต่ก็
ท้ายที่สุดก็คุณแม่เขาก็พาไปหาพระ

เท่าที่อัตมานั่งดูทางในแล้ว

ลองให้บวช ลองให้บวชเนรไหม

ปวดครับ ตอนนั้นก็คุยกันว่า

แล้วก็ถ้าเป้ก็จะจะให้จะให้บวชด้วย

ถ้ายังเป็นอย่างนี้อยู่บวชไม่ได้อยู่แล้ว

แต่ปัญหาหนักๆที่หนักสุดคือยาคณี เขาไม่สามารถจะบวชได้เพราะเขาเป็นอิสลาม พอหลังจากวันที่สี่ อืม

จะเข้าไปหาทางเจ้าเป้
พอไปถึงบ้านเนี่ยก็เห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจมี

คิดว่าเฮ้ยไอ้เป้มันเป็นอะไรหรือเปล่าวะ

คราวนี้เจ้าที่เขากำลังกำลัง

คือสภาพคือเจ้าเบ้เสียชีวิตแล้ว
สภาพนี่คือตัวคือเหมือนกับ
ตาเขาตาเขาโตมาก

ว่าเจ้าเป้เพิ่งเสียเมื่อเช้าเนี่ย

นะฮะ แล้วก็พอทุกคนเห็นก็เสียใจว่า
มันไม่น่าเกิดเรื่องราวแบบนี้ขึ้นเลย
ก็ทางคุณพ่อกับคุณแม่เจ้าเป้นี่ก็
ทั้งเสียใจแล้วก็โกรธมาก

แล้วทำไมต้องทำกับเขาขนาดนี้อะไรประมาณนี้นะฮะ

ตอนนี้เป้มตายแล้ว

กลัวว่าจะเกิดเรื่องราวตามมา
พอวันรุ่งขึ้นก็คือเขาก็พากันไปบวชเลย
ผมกับเจ้าบอลนี่ไปบวชเนรก่อนนะฮะ
ก็พอบวชวันแรกเนี่ย

โมงเย็นในระหว่างที่ทำวัดอยู่นะฮะขนลุกอีกแล้ว
แล้วมันเป็นสาราสาราที่เขาเอาไว้ทำประกอบพิธีกรรมอยู่แล้วนะฮะ

ผมรู้สึกมีความรู้สึกว่าเหมือนมีคนเดินอยู่ตรงบริเวณนั้น

ผมเห็นเป็นชุดขาว

ผมก็สะกิดเจ้าบอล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
ถ้าเนรบอลศึกนะได้ไปหาเจ้าเป้แน่นอน อยากไป
กับเจ้าเป้เหรออะไรอย่างเงี้ยก็กลัวไม่กล้า
หลังจากนั้นวันเดียวเช้าวันรุ่งขึ้น
ราณเลยแล้วมีหมวกด้วยแล้วก็มีไม้เท้า
เขาก็ถามถามว่าอยากไปอยู่นักใช่ไหม
บ้านหลังนั้นอยากไปอยู่มากใช่ไหม

วิ่งไม่ไปไหนแล้ววิ่งอยู่กลัวมาก
แล้วก็เขาก็ตื่นขึ้นมาก็เลยบอกแม่
แม่ด้วยความที่เขาไม่เชื่อ

ทางผมกับบอลเองก็เลยช่วยพูดว่า

แล้วก็เจ้าเป้ที่เสียมันเสียเพราะอย่างนี้อย่างนี้
สรุปแล้วเนี่ยยาการี

ทางคุณแม่เขาเองเขาก็เริ่มคิดว่า

ถ้ามีจริงลองให้มาหาฉันสิคืนนี้
ถ้ามานะให้ทำอะไรยอมหมดเลย
พอเราก็กลับเย็นนั้นเขาก็กลับกันไป

ผมก็กะจะไม่วอกแวกไม่มองแล้ว
ถ้ามองเนี่ยเราอาจจะเห็นอีกนะฮะ

ทางเนรบอลท่านปวดปวดฉี่
ผมบอกทนไว้ก่อนได้ไหมตอนนี้ทำวัดอยู่เลย
เขาไม่ไหวแล้วไปเป็นเพื่อนเขาหน่อย
ด้วยความที่กลัวกันมาก
ผมเลยต้องไปด้วยก็นั่งอยู่ในห้องน้ำด้วยกัน

เราก็จะได้ยินเสียงไม้เคาะก๊อก

อยู่เฉยเขาก็ทำธุระอะไรให้เสร็จ
พอเสร็จปุ๊บเสียงไม้ก็ก๊อกก๊อก

ผมก็เลยพากันปีนห้องน้ำดู
ผมไม่เห็นฝั่งที่ผมส่องนะ
แต่เนรบอลเขาเห็นเห็นเป็นหมวก

เขาคุยกับผมว่าเป็นหมวกเหมือนชาวนาใส่ ครับ
ผมบอกว่ามันใช่หมูชาวนาเหรอ
คราวนี้ผมก็เลยปีนขึ้นไปแล้วก็ไปส่องดู
มันไม่ใช่หมวกชาวนาพี่เป็นหมวกขาวที่เป็นทรงแหลมขึ้น
ผมบอกไอ้บอลเอาไงดีวะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
ผมกับในบอลก็เลยคุยกันว่าเราต้องอยู่ในห้องน้ำนี่แหละ

พอเสียงเคาะเคาะหมาก็เริ่มหอน
ผมรู้สึกอยู่ในห้องกับในบอลค่อนข้างนานมาก
จนเสียงทำวัดหยุดหลวงพ่อก็เริ่มตามหาแล้วครับ
ผมก็ตะโกนหลวงพ่อครับผมอยู่นี่ครับหลวงพ่อครับผมอยู่นี่ครับ
หลวงพ่อก็เลยถามว่าแล้วมาเล่นอะไรกันในห้องน้ำ
ผมเนี่ยกับเนรบอลก็กอดหลวงพ่อร้องไห้

ถ้าเราทำวัดแผ่ส่วนกุศลเนี่ยอาจจะยังไม่มากพอ
ก็เริ่มให้ฝึกกรรมฐานนั่งสมาธิแล้วก็เดินจงกลม
ฝึกอยู่กับหลวงพ่อนะฮะ แล้วก็ทาง คุณแม่ของยาเนี่ย

ที่ว่าอิสลามก็จะเรียกยินยิน
เขาบอกเขาเชื่อแล้วว่ายินมันมีอยู่จริง

กูจะทำกูจะทำกับมึงเหมือนที่ได้ทำกับลูกมึง
เขาร้องไห้ด้วยความกลัวนะครับ

แต่แท้จริงแล้วคือเอามาบวชชีพรามที่วัดนี้

เขาก็เอายาคดีเนี่ยบวชชีพราม
ก็นั่งทำวัดนั่งสวดมนต์ด้วยกันนะฮะ
ต้องลาต้องลาโรงเรียนอยู่เดือนกว่า

ท้ายที่สุดปุ๊บมารู้อีกครั้งหนึ่งคือ
แล้วผมมาได้ยินข่าวอีกครั้งนึงก็คือ คุณพ่อเป้เนี่ยยิงตัวตาย
นะครับแล้วก็คุณแม่ของเป้เนี่ยผูกคอตาย เฮ้ย
แล้วก็คุณแม่ผมเนี่ยผมไปถามนะครับเพราะว่าตอนนั้นผมไม่ได้อยู่ในพื้นที่ ระแวกใกล้บ้านแล้ว ครับ
คุณแม่ก็เลยเล่าให้ฟังว่าคุณพ่อของเป้เนี่ยเขาโกรธมาก เขาว่าทำไมต้องมาเอาเอาลูกเอาตัวลูกเขาไปด้วย
เขาเลยเอาปืนเนี้ยไปยิงบ้านหลังนั้น บ้านร้าง นะฮะ ใช่ อ่า อ๋อเห รอ
พอหลังจากยิงยิงตอนเช้า ตกเย็นนั้นก็คุณพ่อก็ยิงตัวตายที่บ้าน
ครับ แล้วก็หลังจากนั้นประมาณอาทิตย์หนึ่งคุณแม่ก็เสียใจมากก็ผูกคอตายที่บ้านหลังนั้น ครับ โอ้โฮ

ใช่ค่ะคือบ้านนั้นก็คือตายทั้งบ้านเลย
ด้วยการตัดสินใจคึกขนองของเป้
เดี๋ยวนะผมว่าใจความสำคัญของเรื่องนี้มันอยู่ที่ไป๊อันนั้นน่ะ
เป้เอาไปไหนก็ไม่รู้ดิ
ตอนนี้คือทีแรกไม่มีใครรู้ครับเพราะว่าเจ้าเป้ไม่ยอมบอก
ที่สาเหตุที่รู้เนี่ยเพราะว่าอาแปะบ้านแกโดนไฟไหม้
ครับ ไฟไหม้แล้วก็อาแปะเนี่ยแกฝันฝันเห็นว่ามีคนแก่มาทวงเอาไป
นี่คือเขาบอกเขาไม่ให้ของเขาก็ซื้อมาแล้วมันก็ต้องเป็นของเขา
เขาบอกเขาก็เลยบอกว่าถ้าไม่ให้มึงจะเสียใจมึงจะเสียทุกอย่าง อ่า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
เลยเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ พอหลังจากที่พวกผมบวชกันเสร็จปุ๊บก็ลาสิกขามา ก็ไม่เกินสองวันนะฮะ ค่ะ
ผมก็นั่งเล่นกันหน้าบ้านตามปกติ ครับ ผมก็ได้ยินเสียงกิ้งกิ้งผมก็หันไป
คือลักษณะเนี่ยมันเหมือน เจ้าเป้เนี่ยปั่นจักรยานไม่ใส่เสื้อแต่ผมเห็นด้านหลัง
แต่ทรงนี้มีคนเดียวไม่ใส่เสื้อกางเกงขาสั้นหนังกระติกเหน็บหลัง
ผมก็เลยมองหน้ายากับนีก็บอกว่าเห็นไหมเขาก็พยักหน้าแล้วก็เข้าบ้านเลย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
เจ้าเป้เนี่ย เดินจับจูงมือใครไปไม่รู้เข้าตรงหน้าบ้าน ผมบอกแล้วคนที่เห็นนะเป็นยังไงคนที่จูงมือไปเหมือนเดิมเลยผู้ชายแก่ ครับ
หลังจากนั้นเรื่องนี้มันก็เงียบไปประมาณสักเกือบเดือนนะครับบ้านทาง
บ้านของทางเจ้าเป้เองเนี่ย ก็ เป็นบ้านเช่าเขาก็ปล่อยให้คนเช่า
คนที่มาเช่าก็เป็นคนต่างถิ่น คนระแวกนั้นเขาจะรู้ประวัติเลยว่าตายทั้งหลัง อืม
คุณแม่ก็มาเล่าให้ผมฟังว่าเนี่ยมีคนมาเช่าบ้านเจ้าเป้แล้วนะ
แต่น่าสงสารเขาจังเลยเขาไม่รู้เขาไม่รู้แน่ๆว่าบ้านหลังนี้มันเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ย

เชิดอยู่ไหนเขาไม่รู้จักว่าพ่อเชิดคือใคร
เด็กคนนี้ก็ เหมือนกับไม่พอใจเดินฟุดฟัดฟุดฟัดก็เดินกลับไป
มาถามอยู่ประมาณสามวัน ว่าพ่อเชิดอยู่ไหน แม่ผมอยู่ไหน
เขาก็ถามระแวกบ้านว่าเอ๊ะ รู้จักคนชื่อเชิดไหม

เขาถามว่ามีอะไรเหรอเขาบอกเนี่ยมันมีเด็กเนี่ยมาตามหาพ่อ
เขาถามเด็กลักษณะยังไงมันไม่ใส่เสื้อใส่กางเกงขาสั้นมาตามหา พ่อชื่อเชิด
คนระแวกบ้านพอได้ยินปุ๊บก็ปิดบ้านเลยไม่คุย
พอหลังจากนั้นประมาณสองวันเขาอยู่ไม่เกินอาทิตย์
พออยู่สามวันเจออย่างนี้แล้วก็วันที่สี่
เขาก็เริ่มได้ยินเสียงกึกกึกกึกกึกกึกกึกกึกอยู่
ทางเมียของไตเขาก็เลยไปดูมันเสียงอะไร
ก็ไปเปิดไปเจอเจอคนแขวนคอตายอยู่ในห้อง
เขาก็ร้องลั่นบ้านเลยเรียกให้คนมาช่วย
พอขึ้นไปจริงไม่เจอใคร
ทางภรรยาของไต่เนี่ยเขาก็เริ่มคิดแล้วว่าเฮ้ย บ้านหลังนี้มันต้องมีอะไรแน่
แล้วก็ด้วยความที่พ่อคุณพ่อผมเขาก็เป็นไตด้วย
เป็นไตเรือด้วยเขาก็รู้จักกัน
คุณพ่อผมก็เลยที่จริงเขาก็ไม่อยากบอก
ว่าถ้าเจอถ้าไม่เจออะไรก็คงไม่พูด

เงินมัดจำอะไรคือเขาไม่เอาเลย
แล้วก็ก็จะมีคนย้ายเข้าไปอยู่เรื่อย
แล้วก็ทำเป็นพื้นที่โล่งไม่มีอะไรเลย
ระแวกนั้นบ้านเจ้าเป้กับบ้านล้างโบราณเนี่ยฮะ
ก็ยังมีคนเห็นเด็กไม่ใส่เสื้อใส่กางเกงขาสั้น
ระแวกนั้นบางทีก็ยิงต้นมะขาม
เขาถามว่าเป็นใครบอกผมเป็นเจ้าของบ้านหลังเนี้ย
ก็จะเจออยู่เรื่อยแต่พวกผมน่าจะเห็นแค่หลังจาก
ศึกมาแล้วก็เห็นแค่ช่วงระยะเวลาสั้น
ครับ ครับกลายเป็นว่าไม่ได้ไปไหน ไม่ได้ไปก็ยังต้องวนเวียนอยู่อย่างนั้น
เพราะสิ่งที่โอ้โหเรียกว่าความคึกขนองลองของลองดีโดยแท้เลยนะ
แค่อยากจะเข้าไปดูบ้านร้างจนมันลามกลายเป็น

หยิบของที่ไม่ใช่ของเราเองมา
แล้วดูเหมือนว่ามันเป็นของที่
นั่นเป็นของรักของห่วงของคนในสมัยก่อน
แต่สวยครับที่ที่เอาเขามาโชว์ค่อนข้างสวย
แน่นอนว่าเหล่าบรรดาท่านเจ้าขุนบุญนาย

ไปพวกนี้มันคือของคู่บุญบารมีเขาเลยนะ
คือของของเขาใช่ครับนะครับเพราะฉะนั้นโอ้โหเฮ้ย
ไอ้การที่จะเข้าไปดูตามสถานที่ต่าง

แต่เราจะเข้าไปด้วยกรอบกติกาแบบไหนซะมากกว่า
ที่จะเป็นเครื่องคอยเตือนใจแล้วว่า

แต่ถ้าเข้าไปแล้วไปข้ามเส้นไปล้ำเส้นจนเกินไป
มันจะกลายเป็นเรื่องราวที่เหมือนกับคุณมังกรเล่าให้พวกเราฟังนะฮะ

แล้วก็ตอนนี้บ้านหลังนั้นเขาก็ทำเป็นพิพิธภัณฑ์

ครับ อะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับ

คุณผู้ชมก็ต้องใช้ ดุลยพินิษฐ์แล้วก็วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ

แต่สิ่งไหนที่มันไม่ควรที่จะไปทำตามไม่ดี
อย่าไปทำตามอย่างเด็ดขาดฮะ

เพราะฉะนั้นผลเสียมันอาจจะ
มากมายมหาศาลกว่าที่เราคิดเอาไว้

แล้วก็วันนี้สถานีผีดุของเราฮะ
ขอบคุณคุณมังกรนะครับที่มาเล่าเรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์สอนใจให้พวกเราได้ฟังกันขอบพระคุณนะครับ และเราจะกลับมาพบกัน ขอบคุณครับ
ครับทุกค่ำคืนของวันศุกร์สี่ทุ่มตรงทาง YouTube ไทยรัฐของเราที่นี่ที่เดียวนะครับ

จะได้ดูเราแบบสด
แบบพรีเมียร์อย่างนี้ทุกค่ำคืนวันศุกร์ฮะ

เรายังคงมีประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัว

ให้ได้รับชมรับฟังกันเหมือนเดิม

ส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดีผีไม่หลอก

ฝันดีลาตรีสวัสดีทุกท่านครับ